หมายถึงน้ำใช่ไหมแคปมาลงอะเร็วมาก
ใช่นะเจี๊ยบก็เร็วแล้วเขาลงอะไร

ผมผิดหวังมากนะที่พิธีกรหนุ่ม กรรชัยท่านหนึ่งขอไม่เอ่ยนามใช้สื่อเพจในมือลงเพจเออ

ผมจะมีแถลงข่าวเรื่องนี้ครับ
โอ้โห

สรุปพี่เคยเจอเขาไหม?

อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะหลายคนอยากรู้ว่าแบบ อีเจี๊ยบอะเขาเก่งมากนะเขาหลบพี่หนุ่มเก่งแต่คนที่พี่หนุ่ม
ยเจอแล้วคือเจ๊มอยพี่หนุ่มรู้ อ่าเจ๊มอยพี่หนุ่มรู้ ไม่แต่ว่า
แต่ว่าอีเจี๊ยบเนี่ยอีเจี๊ยบเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่เจ๊มอยล่ะแต่ถ้าจะรู้ถ้าถ้าจะรู้ก็ไม่ได้ยาก

แต่ว่าเขาเคยเขาเคยบอกเขาท้าเขามาออกรายการอยู่

เก่งคนดี
คนดีเก่งแต่ในเพจเนอะ

จ่ายให้เลย นี่ สดกว่าไทย โอ้ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา

โอ้โห